ไปยินดีนะคะกับคนบันเทิงกันหน่อยดีกว่าค่ะ

เฮลั่นกรี๊ดสนั่นหลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาล

ปลื้มอกปลื้มใจแฮปปี้มีความสุขมาก

ค่ะ อะไรอะไร วันที่ห้า จริงเหรอ เฮ้ยจอดกันโอ้ ไปไปไป แม่จ๋า โอ้

และนี่คือวินาทีที่แม่ฮายพร้อมด้วยลูกเนี่ยค่ะ

เพราะว่าเป็นรางวัลที่ห้าจำนวนห้าใบ

ดีใจกรี๊ดสนั่นลั่นรถไปเลยนะคะ

แต่ยังดีนะกรี๊ดแบบมีสติบอกว่าให้จอดเข้าข้างทางก่อน
นะแม่ฮายก็บอกอุ้ยมือไม้สั่นกันเลยทีเดียวค่ะ
พวกเราสามคนนะคะถ้าเป็นแบบนึกภาพ

ต้องหยุดจอดรถก่อนเลยนะคะอย่างที่พี่ฮายบอก

แต่พอถึงบ้านเท่านั้นแหละค่ะเป็นประจำถ้าดวงเห็ง
อันนี้คือนัมเบอร์วันแม่ฮายของเรานะคะ

เฮ้ยมันทำอะไรวะอะไรวะไฮเนี่ยนั่งชันเข่ารอเลย
แม่เอาไปเลย ห้าพัน บาทจวดเก็บเงินเข้ากระปุกไปเลยนี่
พี่ฮายเขาเป็นคนนับเงินคล่อง จับเงินบ่อย ใช่นะคะ แฟนๆก็เข้ามา
คอมเมนต์นะคะเป็นจำนวนมากเลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยลูกกระตันยูยินดีด้วย
งวดหน้าเฮงแน่นอนอุ้มหลานมาด้วยค่ะและล่าสุดนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะแม่ฮายพร้อมด้วยยายเล้งพี่ก้าวอำพร
น้องมอสนี่ไงเขาบอกว่าดวงแห่งเสร็จปุ๊บก็ทำบุญตักบาทเลย
แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกคุณผู้ชมปกติแม่ฮายเนี่ยจะใช้ดอกไม้
หรือว่าพวงมาลัยในการถวายพระค่ะแต่ว่าวันนี้แม่ฮายบอกว่า
อยากถวายดอกบัวดูบ้างนี่ช่อสวยงามมากเลยนะคะ
ปรากฏว่าหลวงพ่อบอกว่ากำลังหาดอกบัวอยู่พอดี

งานนี้ เอฟ ซี เข้ามาสาธุนะคะร่วมกันเป็นแบบจำนวนมากเลยนะคะ
เรียกว่าอนุโมทนาบุญพร้อมกันหน้าจอไปเลยนะคะ
ไปต่อกับพี่ท่านนี้ดีกว่านะคะต้องบอกว่าเฮงเหมือนกัน
พี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบค่ะ
คนนี้เห็งมากค่ะโพสต์ภาพคู่กับลอตเตอรี่นะคะสองใบ

ซึ่งปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่สี่

ใบอยู่เปิ้ลนะยินดีด้วยนะคะ

พี่จิ้งหรีดขาววงเทวันไม่

จากการให้โชคให้ลาบของแม่แก่นมะขามอีกแล้วนี่
เหมือนเดิมเลยจ้าโชว์แบบนี้เลยนะคะ
ปิดท้ายกับคนนี้นะคะนักแสดงหน้าใหม่
พี่ก๊อฟเบนจพลเพราะว่าเพิ่งไปทำหน้ามา
คนนี้ปังเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้บอกว่าถูกใบใช่ไหมคะ
ถูกแปดใบถูกสลากดิจิทัลเป่าตังค์เนี่ยแปดใบ
แต่ว่าล่าสุดเช็คแล้วถูกสิบหกใบ
รับทรัพย์ไปเลยนะคะนี่สองหมื่นแปด
เออเรียกว่าอัปเดตกันแบบนี้เลยนะคะ
อยากตรวจลอตเตอรี่ในดิจิทัลอย่างนี้แล้วถูกบ้างจัง
ขึ้นแบบเสียใจด้วยนะคุณไม่ถูกตลอดเลยอะ

อย่าลืมนะว่าเราเองบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
เรามีสถิติเลขมงคลจากคนดังหลายคนที่เราได้นำเสนอข่าวไป
มีถูกกันหลายคนเหมือนกันนะคะมีเข้าเป้ากันเหมือนกัน

เจ้าชายสายมูไงคะจำได้หรือเปล่า

วันก่อนเพิ่งจะนำเสนอข่าวไปว่า
มีพิธีบวงสวงพญาอนันตนาคาราชเก้าเซียนที่บ้าน

ตอนนี้เพลงปล่อยแล้วฮักนิรันการ
น้องในจุดทูปเลขมงคลมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

ก็ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งที่สำคัญ
ก็ตรงกับเลขที่บ้านของน้องด้วยเหมือนกัน

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเลขสี่ไปอีกเลขทูป

ฉันเชื่อว่าน้องเผาเหมามาหมดแผงแน่นอน เหมาเนาะ

ก็ให้โชคกับแฟนมาตลอดเหมือนกัน
ล่าสุดก่อนหน้านี้ไปทำบุญมาพร้อมกับเสี่ยงโชค
ล้วงลูกปิงปองมาฝากแฟนที่วัดโบดจากจังหวัดปฐุมธานี

อีกแล้วซึ่งก็ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมนะทำไมเราก็อ่านแต่เราไม่ได้ซื้อตามเลยพี่แจ๊คเนาะ
ด้านนักร้องนักแต่งเพลงน้องเจี๊ยบนิสาค่ะก็ให้เลขจากการทำบุญฝากแฟนเหมือนกัน
จำได้ไหมล่ะน้องฝันเห็นองค์พญานาคสีแดงค่ะแล้วก็เลยไปพบแล้วก็ไปทำบุญให้
ที่วัดป่าดงหนองตาล เออพร้อมเลขมงคลก็คือสี่สี่สองแล้วก็สี่สี่ไปตรงกับ รางวัลเลขท้าย สอง ตัว อืม อืม เป๊ะๆเลย

ส่วนคนนี้ล่ะคะคุณแจ๊กกะลีนจะบอกว่าเรานั่งคุยกันตั้งสามคนอะ
คุณผู้ชมแล้วเชอรี่ก็หมดแต่โฟกัสเรื่องเลขหนึ่งเจ็ดเลขวันเกิดของเชอรี่
แล้วแจ๊กกะลีนอยู่ก็มาอะไรล่ะสี่สี่ถูก
แล้วมันเป็นเลขที่บ้านที่จังหวัดสุรินเนี่ยค่ะ
คือเป็นบ้านของน้องสาวนะคะก็คือแบบว่าตามมาหลายรอบแล้วนะคะ
ปรากฏว่าคือจริงก็มาจากน้องแบงค์สอนรามอีกที
น้องแบงค์จำได้ไหมคะคลิปที่ไปอัดน้องแบงค์บอกว่า
มีเลขเบิ้ลเลขคู่
เราก็ว่าเอ๊ะหนึ่งหนึ่งสองสองมันเลขสวยไปเอาสี่สี่ละกัน
เลขที่บ้านด้วยแล้วก็ไม่เคยออกมาก่อนหน้านี้
ปรากฏว่าปฏิโทถูกลอตเตอรี่ไปนะคะ

ปังนะราหูย้ายแล้วมีแต่สิ่งดีเข้ามา